ด้านหลังล่ามือมีดบุกฆ่านุ่มแทงร่างพลุน
ข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันเอ๊ะหน่อย
ช่วยกันสงสัยกับเราหน่อยว่าตกลงแล้วมือมีดเนี่ยเป็นใคร
หนุ่มคนนี้เป็นชาวนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมค่ะมาเฝ้าลูกป่วยอยู่ที่จังหวัดกระบี่
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลค่ะ
ถูกแทงตายยี่สิบสี่แผลอยู่ที่บ้านเพื่อนคุณผู้ชม
ตอนนี้ยังเป็นข้อสงสัย ใช่หลายคนบอกว่าใครเป็นคนแทง
เหมือนพี่บุ๊กเลยอยากจะให้คุณผู้ชมสงสัยไปพร้อมเราด้วย
ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดกระบี่
เข้าตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
ทราบชื่อคือนายธีรวุฒิเจดีมูลจันทร์ค่ะหรือว่าเอ็มอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สภาพศพถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าตามลำตัว
บาดแผลเขานี่นะคุณที่ช่วงคอช่วงแขนซ้ายกลางหลัง
รวมแล้วยี่สิบสี่แผล

ต้องค่ะแล้วคือสภาพศพตอนไปเจอนี่นะคุณผู้ชม
มันน่าสงสัยคือเลือดตามตัวเนี่ยแห้งกรังติดไปหมดแล้ว
อันนี้มีความพิรุษนะว่าคนในบ้านทำไมไม่รู้

นี่คือสถานที่เกิดเหตุเขาตายอยู่คาเตียงเลยคุณผู้ชม
จากการสอบสวนนางวันธนาวงพลายอายุห้าสิบสามปีน้าสาวของผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าบ้านที่ผู้ตายถูกแทงเสียชีวิตนี่นะ
เป็นบ้านของเพื่อนสนิทผู้ตายชื่อว่านายนิว
อยู่ในพื้นที่หมู่หกบ้านอ่างเก็บน้ำตำบลโคกหารอำเภอเขาพนมค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยนะเขาเคยมีภรรยาอยู่ที่หมู่บ้านนี้
แต่ว่าเลิกรากันไปประมาณสองปีแล้วเขามีลูกด้วยกันด้วยคุณผู้ชมสองคน
แล้วช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานี่นะลูกของผู้ตายป่วยไม่สบาย
ผู้ตายเขาก็เลยเดินทางจากนครศรีธรรมราชมาดูแลลูกถูกไหม
อาศัยอยู่บ้านญาติแล้วก็ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ

กระทั่งก่อนเกิดเหตุสองสามวันเห็นบอกว่าผู้ตายไปหานายนิวเจ้าของบ้าน
แล้วก็นอนค้างที่บ้านของนายนิว
พอช่วงค่ำที่ผ่านมานายนิวมาบอกว่าผู้ตายถูกแทงค่ะ
ญาติเนี่ยก็เลยรีบเดินทางมาดูพบว่านอนจมกองเลือดที่แบบแห้งกรังอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เรื่องต้นตำรวจสอบสวนในที่เกิดเหตุแล้วนะเจ้าของบ้านแล้วก็ญาติของนายนิว
ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายนิวนะคุณผู้ชม
เพราะว่านายนิวกับญาติบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
แล้วอยู่ในพื้นที่บ้านมันไม่ได้ใหญ่ไง
นั้นมันต้องมีเสียงโวยวายหรือร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่า
อย่างที่บอกไปตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะจะนำตัวนายนิว
แล้วก็คนในบ้านเนี่ยรวมถึงภรรยานายนิวแม่ของนายนิวด้วย

เขาบอกว่าถ้าเข้ามาในบ้านได้ขนาดนี้
แสดงว่าคนก่อเหตุอาจจะรู้จักกับเจ้าของบ้านหรือเปล่า
หรือรู้จักกับผู้ตายเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า

ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะฮะ